เดี๋ยวดิฉันจะพาลากกระเป๋าไปโคราชเลย
นครราชศรีมามีนักวิชาการเกษตรท่านหนึ่ง
เขาใช้เวลาว่างของเขาเนี่ยนะไปเลี้ยงกระต่ายคุณผู้ชม
เลี้ยงกระต่ายสร้างรายได้บอกเลยนะ
ครึ่งแสนต่อเดือนรออะไรไป

โอ้โหถ้าเลี้ยงกระต่ายแล้วรายได้ดีอย่างนี้

คุณน่ะเลี้ยงทั้งกระต่ายทั้งนกทั้งหอยเชอรี่อะไรเยอะแยะมากมาย

บ้านคลองสารเพชรตำบลหนองหัวแร็ดอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ไปพบกับคุณจิราเมษนามวงอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกี่นะคะ
เขาใช้เวลาว่างจากงานราชการของเขานะ
มาเลี้ยงกระต่ายเพื่อส่งขายให้ตลาด
เขาทำแบบนี้มาเกือบหกปีแล้วนะคุณ
เริ่มต้นจากการเลี้ยงแค่สิบสี่ตัวก่อน
ทุกวันนี้ขยับขยายเติบโตขึ้นตามความต้องการของตลาด
กลายเป็นฟาร์มกระต่ายขนาดใหญ่มีกระต่ายพ่อแม่พันธุ์ในฟาร์มกว่าทั้งหมดนะ

จริงแล้วรวมทั้งหมดอันนี้คือพ่อแม่นะ
รวมทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะมีกระต่ายในฟาร์มตอนนี้มากกว่าแปดร้อยตัวแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งช่วงแรกเนี่ยค่ะที่เลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงเป็นกระต่ายพันธุ์ไทยผสม
เป็นกระต่ายสวยงามขายตามตลาดนี่แหละตามงานเทศกาลต่าง
ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยเลย
มีพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยมาติดต่อขอซื้อถึงฝั่ง
ไม่ต้องดูไอ้ตัวเมื่อกี้ขาวจั๊วเลยตัวเบลอด้วย

จากนั้นนะคะเขาก็พัฒนามาเลี้ยงกระต่ายเนื้อด้วยนะ
คือมันก็จะมีกระต่ายที่เขาเอาไว้ทานด้วยนะคุณผู้ชม
ต้องเข้าใจนะผมเข้าใจหลายคนเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง
แต่บางคนเขาเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของอาหารก็ว่าไป
มีนะเขาก็คือเคยเลี้ยงกระต่ายที่มันสวยงามแล้ว
แล้วก็พัฒนามาเลี้ยงเป็นกระต่ายเนื้อ
เป็นกระต่ายพันเนื้อโดยเฉพาะสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ
ตามอย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นเรื่องของคือธุรกิจอุตสาหกรรม
ใช่นะคะมันเป็นการเกษตรอย่างนี้เขาก็ทานกันบริโภคกันนี่แหละเนาะ
สำหรับราคาขายกระต่ายถ้าเป็นสวยงามนะลูกกระต่ายอายุหนึ่งเดือนตัวละ

เขามีหลายอย่างมากนะคะถ้าเกิดราคากระต่ายสวยงามก่อนนะ
ลูกกระต่ายหนึ่งเดือนตัวละ๑๕๐
กระต่ายเนื้อนะตัวละเนี่ยที่มีอายุประมาณสี่เดือนขึ้นไปน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัม
อยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาท
กระต่ายเนื้อที่เขาเอามาประกอบเอาไว้มาทำอาหาร
ใช่ซึ่งทางฟาร์มเนี่ยเขาจะชำแหละมาให้พร้อมเลยนะ

เขาบอกเลยว่าการผลิตกระต่ายเนื้อเนี่ยเดือนละประมาณห้าสิบตัว
ถ้ากระต่ายสวยงามเดือนละไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัว
มีรายได้กว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือน

วารินฟาร์มกระต่ายโคราชหมายเลขโทรศัพท์

น่ารักเขาก็มีสายพันธุ์ที่เป็นกระต่ายสวยงาม

บอกเขาก็ขายเอาไว้เอาไว้ทานเนอะผัดกะเพรา

ใช่ไหมเหมือนกะเพราหรือผัดชา

โอ้โหกระเทียมเป็น เหมือนเป็นอาหารป่า
ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นเหมือนอาหารป่าอะไรอย่างนี้ ว่าไป